เหตุนี้หน่อยนะฮะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด

ก็นั่นน่ะสิคือต้องมาขนาดนี้
เตะต่อยตบสยบคากองเท้าเลย
สยบกองคาแบบนี้คุณผู้ชม
ลองดูหน่อยค่ะจังหวะที่ เพื่อนทำเพื่อน

ถามเนี่ย ฮะ ทำกูอย่างนี้เหรอ ทำกูอย่างนี้เหรอ ฮะ ทำกูอย่างนี้เหรอ

ฮะ

แม่ มัน
ทำกูอย่างนี้เหรอมึงใหญ่
เอา
เอากูเปล่า
เอากูเปล่า
เอาเปล่าแล้วโหยเพื่อนที่นอนหมอบอยู่น่ะ
เขาคงไม่เอาด้วยหรอกเขาไม่ไหวแล้วอะ
เตะโดนกระทืบโดนเหยียบขนาดนั้นนะคะ
คนที่ตัวใหญ่ที่นอนอยู่เนี่ยนะก็คือนายพรชัยอายุยี่สิบห้าปี
ส่วนที่ยืนอยู่แล้วก็เตะซัดเข้าให้
นายชนะศักดิ์อายุยี่สิบห้าเหมือนกัน
โอ้โห แล้วช็อตท้ายมีอะไรนะ
รถรถของเล่นรถเด็กเล่นสีชมพูน่ะเอาฟาด
ฟาดเลยฮะ คุณต่อให้เป็นพลาสติกแต่มันก็เจ็บนะ
แล้วคุณดูสิมือของคนก่อเหตุมือขวาเนี่ย เลือด

นี่แหละมันเกิดขึ้นที่ร้านอาหารตามสั่งของฝั่งนายพรชัยเลย
คนเจ็บนั่นแหละอยู่ที่ศรีมหาโพธิที่ปราจินบุรี

แล้วกู้ชีพเนี่ยต้องประคองนายพรชัยเนี่ยนะ

โอ้โห ดูซิพรชัย
ที่หัวน่ะเห็นไหมตรงรอยแสกผมตรงนั้นน่ะ
เป็นแผลขนาดใหญ่เลยนะเลือดนี่อาบเลยอะ
หมอต้องเย็บแผลเป็นสิบกว่าเข็มค่ะ
ตามเนื้อตามตัวนี่มีรอยฟกช้ำเต็มไปหมด
นี่ตอนที่พรชัยนะอาการเขาดีขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจที่สภศรีมหาโพธิ์
โอ้โหชนะศักดิ์เพื่อนผม
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเรียกเพื่อนได้หรือเปล่า
เพราะว่าไปดำเนินคดีกับชนะศักดิ์เรื่องทำร้ายร่างกายหนึ่งละ
สองก็คือบุกรุกมาในร้านอาหารตามสั่งของเขา
ถามนายพรชัยฝั่งคนเจ็บหน่อยผมมาเปิดร้านอาหารตามสั่งนะ
ส่วนชนะศักดิ์มันก็เพื่อนสนิทผมมาก
เปิดร้านกาแฟอยู่ใกล้ใกล้กันเลย ทีนี้ที่เกิดเหตุเมื่อวานเนี้ย ครับ
ชนะศักดิ์มาที่ร้านผมมาทวงตังค์ตังค่าคอมคอมอะไร

ฆ่าในหน้าของบ่อนกาซิโนนี่แหละ ตัวนายชนะศักดิ์เนี่ยนะ
เขาไปรับโฆษณาผ่านออนไลน์ไงแล้วพอได้ตังค์มาปั๊บเนี่ย
จะโอนโอนเข้าบัญชีพรชัยกับเมียพรชัยรวมถึงอา
คือเหมือนกับแบบว่าถามว่าพรชัยได้อะไรอะ
พรชัยก็จะได้พวกค่าในหน้าที่ให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีมา
ทีนี้ ก่อนหน้านี้เงินโอนมาแบบโหสี่ห้าแสนอะ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะไอโฆษณาผ่านออนไลน์ตังค์มันเยอะใช่ไหม
ทีนี้เงินเงินนั้นมันเงินเยอะใช่ไหม
จำนวนเยอะตัวของนายพรชัยเมียแล้วก็อาก็เลยโดนสรรพากรเรียกเก็บภาษีไง
เพราะเหมือนกับมีเงินเข้ามา อยู่เอาเงินมาเข้าบัญชีผมอะ
มีรายได้เข้ามาแบบนี้ ตั้งหลายแสนอะ
ใช่แล้วเรียกเก็บภาษีน่ะสามหมื่นบาทนะ ครับ
ชนะศักดิ์ก็ไปบอกชนะศักดิ์ว่าเอ้ยชนะศักดิ์เนี่ยโดนสรรพากรเรียกเลย
ชนะศักดิ์เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะโดนเท่าไหร่สามหมื่นใช่ไหม
ได้เดี๋ยวเอาตังค์ให้ก็เอาเงินสามหมื่นนั้นน่ะมาให้กับพรชัย
พรชัยก็เอาเงินก้อนนั้นน่ะไปให้อาแต่อาบอกว่าโอ๊ยเอามาทำไม
จ่ายไปแล้วไม่ต้องเอามาให้หรอกเก็บสามหมื่นไว้ใช้เถอะ
อาก็บอกกับพรชัยแบบนั้น แต่พอชนะศักดิ์รู้อ้าวพรชัย ครับ
ทำไมอะพออาเองคืนตังค์มาเองไม่เห็นเอามาคืนค่าเลย
จะแฮปเอาไว้ใช้คนเดียวใช่ไหมจะเก็บเอาไว้ใช้ใช่ไหม
แล้วพอขอตังค์ตรงนี้คืนพอไม่ให้โดนกระทืบเลยค่ะ
เขาขโมยตังค์ของเว็บคาซิโนมาเข้าบัญชีผมครับ อืม
แล้วตอนนี้ของผมติดบัญชีของอาผมที่ใช้ ทำธุรกิจอยู่ครับ
แล้วตอนนี้มันมียอดภาษีตอนนี้เขาผมก็เลยคุยกับอาผมว่า
ต้องให้เขาเอาไปจ่ายค่าคืน แล้วตอนนี้ครับ
ผมไปเอาตังค์ไปจ่ายภาษีแล้วตอนนี้อาผมเขาไม่เอา อืม
เขาคืนให้ผมผมก็เลยเอามาไว้กับแฟนผม
แล้วตอนนี้มันบอกว่าตังค์ตรงนี้เป็นของมัน

เขาเอาปืนมาตีผมแล้วก็ยิงผมเลย นี่คนเจ็บเขาแฉเลยนะจริง
เงินที่เขาว่าเป็นค่าคอมมิชชั่นของบ่อนคาซิโนเนี่ยจริงเนี่ย
ชนะศักดิ์เนี่ยไปโกงเงินของคาสิโนเข้ามา อันนี้ต้องเอาให้แน่นะ
คุณบุ๊คเพราะว่าสรุปไอ้เงินตรงนี้มันคือเงินอะไรกันแน่แน่นอนแหละ
เกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายบ่อนกาซิโนบ้านเรามันยังไม่ถูกอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าจะเป็นค่าคอมมิชชั่นจากบ่อนคาซิโนได้ทีสี่ห้าแสนมันมีจริงเหรอ
อนะฮะเนี่ยเลยคนเจ็บเขาเลยบอกฝั่งนู้นก็ไปโกงเงินเข้ามา
โกงเงินเข้ามาแล้วมาเข้าบัญชีผม
ส่วนผมเดือดร้อนตรงที่ว่าโอ้โหโดนเก็บภาษี เออ
แต่ต้องดูค่ะว่าที่มาของเงินสรุปมันคือเงินอะไรกันแน่ ใช่ฮะ
งเขาหรือเป็นค่าคอมในการโพสต์เขาเรียกว่าอะไรนะโฆษณา
สนาบ่อนผ่านออนไลน์ใช่ไหม หรอมันผิดกฎหมายทั้งหมดทั้งหมดอะ
ใช่ทีนี้ถามชาวบ้านแถวนั้นชาวบ้านบอกว่าอ๋อฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะฝั่งพรชัยกับชนะศักดิ์เนี่ย
จริงเขาไปทำงานในกาซิโนฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็มาอยู่แถวนี้มาอยู่ที่นี่นั่นแหละ
เบื้องลึกเบื้องหลังเหรออืมลุงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
แต่เท่าที่รู้นะนะทั้งสองคนทั้งชนะศักดิ์ทั้งพรชัย

แต่ทีนี้มันต้องแยกเป็นสองส่วนนะไอ้เรื่องทำร้ายร่างกาย
อันนี้ชนะศักดิ์ผิดอยู่แล้วเพราะว่าทำพรชัยใช่ไหม
เขาเจ็บจนเขาต้องเย็บเป็นสิบเข็มแบบนี้
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่บอกต้องแยกมา
ต้องดูค่ะพนันออนไลน์ อืม
สรุปคือยังไงรับโอนเงินมา
แล้วเงินนั้นเป็นเงินโกงบ่อนมา
หรือเป็นเงินที่รับโฆษณาผ่านออนไลน์
หรือเป็นบัญชีม้าอะไรหรือเปล่า
นั่นสินะมันน่าตรวจสอบนะเรื่องนี้นะ
เดี๋ยวต้องตามตัวมามาดำเนินคดีต่อด้วยนะคะ